ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบปะคนที่ถูกตาต้องจิตต้องใจ
มีโอกาสดีที่จะสารความสัมพันธ์แต่ถ้าดวงยังไม่สมพงษ์กัน
ก็เป็นเพียงพบกันเพื่อจาก
ส่วนคนมีคู่อาจพบคนถูกใจอีก
แต่ระวังถ้าผิดศิลธรรมชีวิตจะยุ่งยาก
สุขภาพถ้ามีการป่วยไข้แต่อาการไม่รุนแรง
และขอแนะนำให้เข้าวัดทำบุญทำกุศลปล่อยสัตว์ใหญ่
หรือถวายพัฒนาหารแด่พระสงฆ์จะมีโชคดี
การเงินจะมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
จะเข้ารูปเข้ารอยตามลำดับเป็นจังหวะ
มีรายได้เข้ามาเล็กน้อยไม่มากมายมหาศาล
แต่ก็พอทำให้กระเป๋าเงินไม่ว่างเปล่า
การงานจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน
เกี่ยวกับเรื่องวิเคราะห์วิจัยธุรกิจติดต่อ
จะมีการประสานประโยชน์ได้ดีจนเป็นที่น่าพอใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์